นอกจากช่างจะต้องเลือกประเภทของผ้าและวัสดุที่นำมาใช้ปักเย็บเป็นผ้าสบายเจ้าสาวให้มีความสวยงามแล้ว
ช่างยังต้องเลือกลวดลายที่จะทำการปักลงผ้าสบายให้มีความงดงามและมีความเป็นสิริมงคลด้วย
โดยช่างมักนิยมปักเย็บลวดลายสบายให้เป็นลวดลายไทยเช่นลายราชวัตรด้วยสื่อถึงความเป็นสิริมงคล
เพราะลักษณะลวดลายราชวัตรจะมีความคล้ายกับราชวัตรที่ใช้กั้นพื้นที่สำหรับมณฑลพิธีซึ่งมีลวดลายเป็นตาข่าย
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน